มาดูกันต่อกับคู่หวานคู่นี้นะคะละครจบแต่ว่าความจิ้นไม่จบค่ะ
สำหรับคู่หวานนะคะคุณเข้มแล้วก็มุกดา
ล่าสุดนะคะควงไปสวีทกันที่ริมทะเลเลยล่ะค่ะ
ขึ้นเรือยงเรือยอดโอ้โหสวีทกันมากนะคะ
ทริปนี้นะคะจะไม่ได้ไปสองต่อสองนะคะ
เพราะว่าเป็นงานเลี้ยงฉลองเรตติ้งละครค่ะที่ผู้จัดแม่นิงนะคะ
แล้วก็พ่อนีโน่เนี่ยเขาจัดเต็มให้ค่ะแต่ว่ารูปเอ่ย
คอมเมนต์แฟนคลับโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์ทั้งยูทั้งเชียร์
คุณเข้มมุกดาให้เป็นแฟนกันให้ได้นะคะที่สำคัญ
ทริปนี้ค่ะหนุ่มเข้มเนี่ยเขาอาสาเป็นตากล้องถ่ายภาพให้สาวมุกดาบนเรือยอดด้วยนะคะ
แม้ว่าหลังจากนี้ค่ะทั้งคู่จะมีละครด้วยกันอีกค่ะ
สารสัมพันธ์ความจิ้นแบบทวีคูณไปเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะพ้ายไฮโซค่ะ
เป็นเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้องค่ะ ครับ

ก็ เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วครับ

โชคดีเลยได้นางแบบระดับเขามา

เป็นบุญของเราที่ได้เขามาประดับกล้องของตัวเอง
เมื่อไหร่จะประดับใจคะ

ก็ดูไปดูแลกันไปแบบนี้มันมันมันดีแล้วครับ น่ารักแม้คู่เนี้ย เออถามเองเขินเองเอ้า ดิฉันถามไปก็เขินไป ก็รอลุ้นต่อไปเนาะ